หลงของเกมฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพัน
เมื่อวานนี้นะครับไทยเสมอกับสิงคโปร์ไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง
คนในโลกโซเชียลนะครับมีการแชร์ภาพของนักเตะทีมชาติฟิลิปปินส์
ที่มีใบหน้าไปละไม้คล้ายคลึงกับเจ้าปีโป้ศิโรจน์ฉัตรทองครับ
หลังจบเกมที่ทีมชาติไทยเฉือนชนะสิงคโปร์ไป หนึ่งศูนย์
และฟิลิปปินส์เสมออินโดนีเซีย สองสอง ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพัน
นัดที่ สอง กลุ่ม เอ เมื่อวานนี้ ก็มีแฟนบอลในโลกโซเชียลแซ
แชร์ภาพของโอเจเปเตเรียนักเตะทีมชาติฟิลิปปินส
ซึ่งหน้าตาไปคล้ายกับเจ้าปีโป้ศรีโรธฉัดทอง
กองหน้าทีมชาติไทยราวกับฝาแฝด
จากนั้นนะครับทั้งคู่ยังเล่นตำแหน่งกองหน้าเหมือนกัน
แล้วก็มีอายุไล่เลี่ยกันด้วยครับ
โดยศิโรธอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับมากกว่าโอเจแค่ปีเดียว
แต่เมื่อเทียบสรีระกันแล้วเจ้าปีโป้สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตร
ส่วนโอเจสูงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร
แต่ผลงานในทีมชาติของโอเจดีกว่านะครับ
โดยยิงไปแล้ว สอง ประตูจากการเล่นทีมชาติฟิลิปปินส์ สิบเก้า นัด
ส่วนศิโรธยังรอประตูแรกในนามทีมชาติ
หลังจากได้โอกาสลงเล่นไปแล้วเจ็ดนัดครับ
ขณะที่ชนะทิพย์สงกระสินกองกลางทีมชาติไทย

เปิดเผยถึงบทสนทนาที่เข้าไปคุยกับฮัสซานซันนี่

เนื่องจากเคยพบกันหลายครั้งในไทยลีก

ซึ่งซันนี่ก็ตอบว่าเขาต้องทำตามคำสั่งของโค้ช

แม้จะรู้สึกเซ็งบ้างที่ไม่ยอมเล่นเกม

สภาพร่างกายของเขายังไม่สมบูรณ์เต็มที่
นะครับในเกมชนะสิงคโปร์เมื่อวานนี้
หลังจากได้รับบาดเจ็บมาตั้งแต่

อสเตรเลีย สองสอง ซึ่งนัดต่อไปที่จะพบกับ

เพื่อให้ร่างกายกลับมาฟิตเต็มร้อย

อีก แปด วันก่อนจะกลับมาเล่นรอบรอง
ชนะเลิศนัดแรกวันที่ สี่ ธันวาคมครับ
วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนจะเจอกับฟิลิปปินส์
นะครับและอีกคู่สิงคโปร์เจอกับอินโดนีเซีย
ลงสนามพร้อมกันเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ